ฟืนไฟกันต่อประมาทไม่ได้เรื่องฟืนไฟนะคะ
หลายบ้านต้องดูนะคะคุณผู้ชมค่ะจะไปไหนมาไหน
อย่าลืมเอาปลั๊กที่เสียบไว้ออกด้วย
เพราะว่ามันอาจจะเป็นต้นเพลิงที่ทำให้คุณต้องหมดตัวก็ได้ค่ะ
นี่ไงถังนี่ไงแต่ไม่รู้ทำยังไง เอาน้ำสาดเข้าไปได้ป่ะไม่ได้เหรอมันเป็นเป็นมาเหรอ ได้ได้ได้พี่ถ่ายคลิป
มันก็กลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ เออ มันออกไปแล้ว แล้วมันก็เสียบปลั๊กไว้
นี่ยังดีนะคะยังไม่ได้ไปไหนไกล

เสียปลั๊กทิ้งเอาไว้แต่เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นก่อน
เขาก็มาช่วยกันดับไฟได้พอดี

นี่คือเหตุการณ์ที่จังหวัดอุทัยธานีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ออกไปข้างนอกกันเสียบปลั๊กไฟคาไว้หน้าบ้าน
แต่เขาคิดว่าไฟอาจจะรั่วหรือชำรุด
มันก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเหตุการณ์ไฟไหม้อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบนี้
คำแนะนำก็คือห้ามใช้น้ำสาดนะคะ
อันตรายสุดคุณจะโดนไฟดูดนะคะ
วิธีที่ถูกต้องคุณต้องสับคัทเอาท์ลง

แล้วเอาถังดับเพลิงฉีดไล่ออกซิเจน

เพื่อนบ้านช่วยเป็นหูเป็นตานะคะ